ในช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวของสโมสรของไทยที่จะต้องไปแข่งขันในระดับเอเชีย
ผลงานนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่เราทราบกันก็คือ
เมืองทองนะครับแพ้ในนัดเพลย์ออฟรอบสุดท้ายเช่นเดียวกับชมบุรี
นะครับเมืองทองแพ้ไปศูนย์ต่อสามชมบุรีแพ้ไป แล้วก็ล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไรกับสามทีมใหญ่ของประเทศไทยนะครับ
เป็นความบอบช้ำของสโมสรไทยในการแข่งขันเวทีเอเชีย

ความพ่ายแพ้ของสามทีมตัวแทนของเมืองไทย
บนเวทีฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
ส่งผลให้ณขณะนี้ตัวแทนจากเมืองไทย
ไม่มีใครเก็บชัยชนะเหนือตัวแทนจากลีกที่แข็งแกร่ง
อย่างจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ได้เลย

ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้ทั้งคู่
ที่มีซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกร่วมทีมอยู่หลายราย

และหยุดสถิติไม่แพ้ใครติดต่อกันทุกรายการไว้ที่ สี่สิบห้า เกม
ความพ่ายแพ้ของทั้งสามสโมสร
แสดงให้เห็นถึงนัยยะของการพัฒนาฟุตบอลลีกของคู่แข่งไทย

ที่ดึงแข้งฝีเท้าดีจากต่างชาติ
มาเป็นกำลังหลักของทีมได้ทั้งสิ้น
และทั้งหมดล้วนมีฝีเท้าที่โดดเด่น
นอกจากนี้ผู้เล่นของสโมสรเหล่านี้
มักจะใช้โอกาสในการเข้าทำไม่เปลือง
ใช้โอกาสยิงเพียงสี่ครั้งในเกม

ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนของเกมที่ชัดเจน
ขณะที่จุดเปลี่ยนในเกม เก้าสิบ นาทีก็มีความสำคัญ
ดาวยิงตัวเก่งจากอาการบาดเจ็บก่อนที่จะเสียประตู
แล้วก็ตามมาด้วยอีกเจ็ดประตูในเวลาต่อมา

สิ่งเหล่านี้ทำให้สโมสรต้องกลับมามองข้อผิดพลาด
เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกครั้ง
ลูกขนาดนี้ เมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืน เมื่อเช้าหกโมงเช้าตื่นขึ้นมาก็เปิด ดูรีรันเทปดูแล้วดูอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็วิ่งไปแคมป์ไปประชุมกับเด็ก
ตั้งแต่เช้าเมื่อวานเนี่ยเราประกาศจุดยืนเราเราเดินเป้าหมายของเราในการทำทีมก็คือเราจะเป็น top five เอเชีย เมื่อวานเราเจออันดับ ห้า ของเอเชียเราได้เห็นแล้ว
มันต้องทำมากกว่าที่ทำที่ผ่านมานี่มากมายมหาศาล
ความผิดหวังในครั้งนี้แม้จะสร้างความเจ็บปวดให้ผู้บริหารสโมสร

แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้ทุกฝ่ายได้เรียนรู้คู่แข่งบนเวทีระดับเอเชีย
เพื่อก้าวสู่แถวหน้าในอนาคต
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน